น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราได้เห็นพร้อมกันเมื่อวานนี้
ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
เป็นคลิปที่คุณโมเนี่ยสวยมากรวบผมนะคะแล้วใส่

แล้วก็ร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดิ
ต้นฉบับคุณเอ๊ะจิรากรเป็นคนร้องลองชมค่ะ

คือชาวเน็ตก็จับมาโยงเกี่ยวกับกรณีที่

วันนั้นนะคะชาวเน็ตบอกว่าเรื่องราวของคุณแตงโม
กลายเป็นเรื่องนิรันดิ์ไปซะแล้ว รักของเราจะอยู่จนวันตาย
เธอเสียชีวิตนะคะแล้วเพลงนี้จากนี้ ไปจนนิรันดร์
ต้นฉบับเนี่ยคุณเอ๊จิรากรเป็นคนร้องนะคะความหมายเพลงนี้ดีมาก ครับ
แล้วมีคนบอกว่าเพลงนี้เธอร้องเองเห็นไหมคะเธอร้องให้กับแฟนก็คือคุณเบิร์ตนะคะ
จริงเนี่ยก่อนที่จะเปิดเพลงนี้เพื่อนเนี่ยจะเปิดเพลงนี้
แต่เปิด คุณเอ๊ะเนี่ยร้องแต่คุณโมบอกว่าเปิดเพลงที่เธอร้องสิ
เธอร้องเพลงนี้เอง ใช่เธอร้องเพลงนี้เอง เอาไว้
แล้วจริงเนี่ยเพิ่งรู้ความจริงอะไรอย่างหนึ่งคือคุณโมเนี่ยอยากเป็นนักร้องมาก
ไฟฝันอยากจะเป็นนักร้อง แล้วก็เป็นคนร้องเพลงเพราะมาก
ตอนเล่นละครสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นเข้าวงการก็ร้องเพลงนะ
เล่นละครอะนะ เออไปให้สัมภาษณ์คุณเจนิเฟอร์คิมก็ร้องเพลง
เพลงจากนี้ไปจนนิรันดิ์ในเวอร์ชันที่คุณแตงโมร้องเนี่ยนะคะ
เป็นเพลงประกอบละครเรื่องสาวน้อยร้อยเล่มเกวียนออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ นอกจากคลิปนี้
ไปเจออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา

บอกให้จอดรถแล้วลงไปช่วยทันทีเลย
เพราะว่าคุณโมเคยเรียนผู้ช่วยพยาบาลมา
ก็พอจะมีความรู้และทักษะในการช่วยเหลือชีวิตคนเบื้องต้น
อยากให้ดูภาพความประทับใจภาพนี้พร้อมกัน

ค่ะ อะไรอะ
ไซค์ล้ม จริงโดนกระบะเต็มๆเลย จริงเหรอ โอ้ตายละตายละตายละ เหมือน

ก็ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับพี่โมก็มาช่วยนะ ขาโอเคนะคุณพี่ ยืดได้ไม่ไม่ไม่หนักนะ ขาใช่ไหม

คือไม่ได้นิ่งดูดาย ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาครับ
นี่ที่เขาบอกว่าอำนาจไม่คงที่แต่ความดีสิคงทนใช่ไหม
อยู่ให้เราคิดถึงเนอะจากไปเราก็คิดถึงแหละ
ใช่ค่ะอยู่ให้คนรักจากไปให้คนคิดถึงนะคะ
จากไปจนนิรันดิ์แต่ความดียังปรากฏอยู่
สายตาประชาชนแล้วก็ผลงานของเธอด้วยนะคะ
คลิปนี้ถ้าคุณเบิร์ตได้ดู

หมายถึงว่าคุณเบิร์ตแฟนของคุณโมนะฮะ ใช่ค่ะ